คุณผู้ชมครับพรุ่งนี้หวยออกนะครับ
เลื่อนมาจากวันที่สิบหกหนึ่งวันเพราะว่าเป็นวันพระ

เดี๋ยวนี้นักร้องเขาก็กลายเป็นเจ้าพ่อใบ้หวยไปแล้วเหมือนกันนะ

แต่ว่าพาไปดูที่คำชโนธกันก่อนคุณผู้ชมที่แรกคำชโนธเนี่ย
โอ้โหคนก็ไปเยอะกันตลอดเวลาแหละครับนะที่บริเวณลานหน้าเกาะคำชโนธนะฮะ
ตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงที่อุดรนะครับประชาชนก็ไปร่วมพิธีบวงสวง
พ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมมานะเปิดทรัพย์รับโชคกันอย่างคึกคักเลยนะฮะ
โดยเฉพาะก็มีการรำถวายของแพทย์หญิงณฐาพนิตาระพีพงศ์พัฒนาครับ
แล้วก็กลุ่มเพื่อนเพื่อนสายบุญทำไมต้องไปเขาบอกว่าเขาไปแก้บน
เพราะว่าเคยไปขอพรขอโชคลาภได้สมหวังดั่งใจก็ต้องมาลำแก้บนแบบนี้
พร้อมกับมาขอความโชคดีกลับไปอีกนะครับแล้วก็เช่นเคยครับ
อย่างที่เห็นภาพธิดานาคีนะฮะก็จะมีทางด้านของคุณริต้า
ซึ่งเป็นสิทธิ์สยะโสธรสิทธิ์เป็นเจ้าของเสียงเพลง
คู่ครองประกอบละครนะนาคีนะฮะก็ไปรำถวายเช่นเดียวกัน
แล้วก็มีน้องชื่อว่าน้องปุ่นปุ่นน้ำรำถวายตามลำดับด้วยนะครับ
นี่น้องปุ่นนะครับ หลังจากเสร็จแล้วแน่นอนก็มีการแจกของไหว้ให้กับคนที่ไปร่วมพิธีนะฮะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็ต้องไปดูเรื่องของทูบที่ไปจุดเอาไว้เพื่อไปส่องเรื่องของเลขเด็ดเอาไปเสี่ยงโชคกัน
แล้วก็เรื่องของน้ำตาเทียนเรื่องของมือของคนเป็นลำว่าเขาเอาเป็นเลขอะไรชูกี่นงกี่นิ้วอะไรก็ว่ากันไป
คนก็ไปกราบไหว้ขอพรพญาเต่างอยกันเยอะเลยนะคะทั้งคนในพื้นที่เอง

พ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่บอกว่างวดนี้
คนก็จะซื้อเลขดังเลขมงคล

เลขจากพญาเต่างอยก็มีแต่เราบอกเลขไม่ได้
ไปดูกันเองค่ะ ไปกันเองค่ะ คุณผู้ชมมองเองแล้ว
แผงเขาเขียนเอาไว้บอกด้วยนะนะฮะอ้าวไปต่อที่วัดอุทุมพระรารามครับ
หรือว่าวัดไผ่แขกที่ตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
นี่ชาวบ้านนักเสี่ยงโชคก็เดินทางไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้าแล้วก็พ่อขุนช้างมหาเศรษฐีครับที่บริเวณที่ประชาชนให้ความสนใจเป็นพิเศษเลย
ค่ะต้องยกให้คนนี้ค่ะนักร้องลูกทุ่งชื่อดังคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อย ใช่คือตอนนี้แฟนเพลงยกตำแหน่งให้เลยว่าเป็นเจ้าพ่อใบ้หวย เพราะว่าก่อนใกล้ถึงวันที่หวยออกเนี่ยนะจะมีการโพสต์ภาพ แล้วก็บอกเลขสวยๆ ให้แฟนคลับได้ตามกัน แล้วก็เขาถูกหลายงวดแล้วนี่ใช่ ไนี่ทุกงวดเลย ครับอืมอืม ใช่ครับ หมเออเนี่ยล่าสุดก็ให้มาหลายตัวเลยทีเดียวนะคะ ก็ไปดูเองใน เฟซบุ๊ก ของคุณนี่ไง
จับคู่ให้ด้วยนะครับว่าตัวไหนต้องคู่กับตัวไหนเลขไหนคู่กับเลขไหนสองตัวสามตัวมีหมดถูกไม่ถูกอย่าว่ากันคุณมณศิษย์บอกก็แค่แนะนำแนะนำแนะนำอ่ะขอให้โชคดีกันทุกท่านแล้วกันค่ะนะพรุ่งนี้ก็ติดตามหน้าจอไทยรัฐทีวีนะฮะตั้งแต่บ่ายสองเป็นต้นไปใช่ค่ะนะครับ